มีคนคุ้มคลั่งพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
คนนี้เนี่ยขับรถมาจอดลงไปแก้ผ้าแก้ผ้า
เดินวนไปวนมาแล้วลงไปแหวกไหว้ในหนองน้ำครับ

แก้ว

เราต้องเอานี่มาเซ็นเซอร์เลยนะตัวเหลืองเนี่ยนะ

แล้วครับไม่งั้นอุจจาตา ก็จับไว้ก่อนเอาเสื้อผ้าให้ใส่คนเห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้เออ

แล้วเขาไปแวะซื้อเหล้ามาหนึ่งแบนครับ

ซื้อปุ๊บดื่มปั๊บเลยจากนั้นขับกระบะมาจอดริมทาง
แล้วก็ค่อยถอดเสื้อผ้าจนหมด
แล้วก็เหมือนที่เล่าไปครับวิ่งไปวิ่งมา
ลงไปแหวกไหว้ในหนองน้ำริมทางเลย
จากการสอบถามเบื้องต้นไม่รู้เรื่องครับพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ

เมาเหล้าที่ซื้อมาหรือเมาอย่างอื่นหรือเปล่า
ตำรวจก็เลยนำตัวไปที่สพวังสะพุง
ปรากฏว่าอาการของผู้ชายคนนี้ยังไม่ส่างเลยอะ
คลุ้มคลั่งอยู่เลยครับบางครั้งนี่เหมือนลอยด้วย
สับสนผู้จาไม่รู้เรื่องตำรวจก็เลยรีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลวังสะพุงให้ทีมแพทย์ดูอาการหน่อย
โอ้โหนี่นั่งก้มหน้าอยู่ท้ายกระบะตำรวจเลยฮะ